มาดูเหตุที่เกิดขึ้นในร้านนวดแผนโบราณกันบ้าง
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งซดเบียร์ก่อนที่จะไปนวดแผนโบราณ
และสุดท้ายนะผู้ชายคนนี้ขณะที่ถูกหมอสาวนวดอยู่
ปรากฏว่าปัสสาวะราดตัวเกร็งน้ำลายฟูมปาก
แล้วก็ช็อกหมดสติไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ได้รับแจ้งเหตุพยายามที่จะมาช่วยกันปั๊มหัวใจ
เป็นนาทีในการช่วยชีวิตแต่สุดท้ายช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้ไม่ได้นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
โดยเปิดเป็นร้านนวดแผนโบราณนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้ว
ทางตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ตำรวจสพบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งว่ามีชายช็อกหมดสติภายในร้านนวดแผนโบราณแห่งนี้
จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
ก็ไปทำการปั๊มหัวใจนายสมชายขันสลีอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งนอนหมดสติอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนวด
โดยพยายามปั๊มหัวใจอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าชีพจรไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบถามพนักงานนวด
ก็คือนางสาวสุภาวดีมีมสังอายุ สามสิบสาม ปี

ผู้ตายมานั่งดื่มเบียร์รอนวดอยู่ที่ชั้นล่าง

ก่อนที่จะขึ้นมาใช้บริการนวด
โดยผู้ตายให้นวดที่บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง

แล้วก็พนักงานก็กำลังนวดหัวไหล่อยู่
ขณะนั้นนะครับผู้ตายนะคุณ
ดื่มเบียร์ไปด้วย ซดเบียร์ไปด้วยนวดไปด้วย
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้ก็ซดเบียร์มาอยู่แล้วตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
พอขึ้นไปนวดก็ซดเบียร์ไปด้วย
และให้พนักงานนวดหัวไหล่ทั้งสองข้าง
ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นมานะครับ
เพราะว่าพนักงานก็กำลังนวดไปได้พักหนึ่ง
รู้สึกว่าผิดสังเกต
ตรงที่ว่าร่างกายของผู้ตายกระตุกคุณ
กระตุกถี่แล้วก็ปัสสาวะรถกางเกง
ก่อนที่ผู้ตายจะกลิ้งตกลงมาที่พื้นห้อง

ด้วยความตกใจพนักงานจึงวิ่งออกไปตามเพื่อนพนักงานด้วยกัน
มาช่วยกันปั๊มหัวใจพร้อมทั้งรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

นายสมชายอาจจะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
จึงทำให้เกิดอาการหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
จึงส่งศพไปชนะสูตรนะครับ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล